คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยอยากให้ใครหลายๆคนมารวมตัวกันหน้าจอ
นี่เราตื่นเต้นนะ เรามีละครอะ เออ ตอนนี้ขณะนี้เลย ใช่ค่ะ อุ้ยเราจะมีเราจะมีเหมือนช่องอื่นเหรอ

หลังไทยรัฐนิวโชว์คุณผู้ชมมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับแฟนๆไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ค่ะ ช่อง สามสิบ
พรุ่งนี้แล้วนะคะที่ละครน้ำดีไผ่แดนจะได้เลิกลงจอให้ชมกันแบบจุใจ
ทุกคืนวันจันทร์และวันอังคารหลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์
พรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ พรุ่งนี้ค่ะวันแรกนะคะ
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่เนื้อหาที่เข้มข้นนะคะแต่ว่าความน่าติดตามชมอีกอย่างของละครไผ่แดง
คือความพิถีพิถันในการถ่ายภาพ การจัดลำดับองค์ประกอบศิลป์แล้วก็โปรดักชันนะคะ
เรียกว่าภาพสวยเนื้อหาน่าติดตามค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องราวการประทะคารมกันระหว่างตัวแทนของขั้วความเชื่อเก่า
และความคิดแนวความคิดใหม่ๆที่ถ่ายทอดออกมาผ่านสองตัวละครหลัก
ก็คือสมภารกลางกับนายแก่นนายแก่นแก้วกำจรค่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้หลังเพล เตรียมมีดเตรียมพระเอาไว้ให้พร้อม แล้วไปคอยฉันที่โคกหลังวัดไผ่แดง เราจะต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด เพราะไม่มีใคร ที่จะมาสู้เพื่อพวกเรา มึงออกไปเดี๋ยวนี้ก่อน ออกไปพ้นวัดกู อยู่ชักช้า
มึงจะเจ็บตัวนะ มึงอย่าประมาทว่ากูเป็นพระ
กลางคนเก่านั่นเอง

คุณผู้ชมนี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะที่เอามาให้เห็นเป็นตัวอย่างกันนะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนวันพรุ่งนี้สี่มีนาคม

เรายังมีอีกหลายเรื่องให้คุณผู้ชมติดตามกัน
กับไทยรัฐทีวีแต่ดูภาพแล้วอย่างที่บอกไป

เหมาะกับละครเรื่องนี้กับสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้
เป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของเลือกตั้งด้วยเหมือนกัน
ติดตามติดตามกันให้ได้นะครับ